คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปมีเหตุการณ์ที่น้องน้ำมนต์จำได้ใช่ไหม
เป็นรองนางสาวไทยนั่งรถไปกับเพื่อน
เพื่อนขับรถแล้วก็ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
น้องเสียชีวิตนะคุณผู้ชมแล้วมือถือของน้องเนี่ยหายไปจากจุดเกิดเหตุ
มือถือออกไปหมื่นกว่าบาทด้วยตำรวจแกะรอยจนไปพบว่า
คนที่เอามือถือไปเป็นรปภของมหาวิทยาลัยที่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นคนแรก
แล้วเอามือถือของน้องไปถามว่าปลดล็อกได้อย่างไร
เขาดูจากบัตรประจำตัวประชาชนของน้องแล้วก็ลองสุ่มดูปลดได้
แล้วก็เอาเงินไปซื้อทองโอ้โหคุณผู้ชมล่าสุดจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รอปภคนนี้ครับนะฮะความคืบหน้าของคดีครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
ธนาวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพรครับรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าการความคืบหน้าในการตามหาโทรศัพท์มือถือของน้ำมนต์
หรือว่านางสาวมนชนิดช่วยบุญรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อย
ที่นั่งรถไปกับเพื่อนนะฮะแล้วก็เพื่อนขับรถประสบอุบัติเหตุ
หลักไปชนกับต้นไม้แล้วก็เสียชีวิตไปนะฮะ
ตำรวจสืบจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
พบว่ามือถือไปอยู่ในตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วพบว่าเงินในบัญชีของผู้ตายเนี่ย
ในมือถือที่หายไปเนี่ยมันมีการโอนผ่านแอปเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
บาทแล้วไปซื้อทองคำหนักห้าสิบสตางค์
ที่ร้านทองแห่งหนึ่งในตัวเมืองนะฮะ
ตำรวจแกะรอยไปแกะรอยไปจนไปเจอว่ามือถืออันนี้
รอปภคนหนึ่งเป็นคนเอาไปโอนซื้อทอง
คือนายนัทธวัฒน์บุญพัฒนกิจถาวรอายุสี่สิบสี่ปี

แล้วเขานี่แหละเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือ
น้องน้ำมนต์กับเพื่อนในวันที่เกิดเหตุเป็นคนแรก ครับ
เขาสารภาพเขาเป็นคนแรกที่เข้าไปเจอ
แล้วเห็นมือถือตกอยู่ก็เลยเก็บไว้
แล้วถามว่าคุณไปปลดล็อกได้ยังไงล่ะ
เขาก็ไปดูข้อมูลส่วนตัวของน้อง
แล้วก็พยายามสุ่มเอาวันเดือนปีกงปีเกิดสุ่ม

เขาพยายามขนาดนั้นนะฮะแล้วก็เอามือถือไป
ตำรวจบอกว่าหลังจากนั้นผู้ต้องหาเข้าไปในแอปธนาคารของผู้ตาย
แล้วก็ไปโอนเงินไปซื้อทองนะฮะแล้วก็เอาทองไปจำนำ

ส่วนมือถือไปโยนทิ้งน้ำในบึงศรีฐานในมขอนแก่นนั่นแหละครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเพื่อไม่ให้ตามไปถึงตัวเขาเอง
ล่าสุดนักประดาน้ำไปงมจนเจอมือถือเป็นที่เรียบร้อย

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาสามข้อหากับรบพอคนนี้
ก็คือรักทรัพย์ในสถานที่เกิดเหตุ
ลักทรัพย์เป็นเงินสดจากบัญชีของผู้อื่น
แล้วก็นำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นไปใช้จนเกิดความเสียหาย

สุดท้ายก็กลายเป็นผู้ต้องหาซะเองนะครับ ค่ะ